ไปดูเรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชม
ผู้เป็นแม่เขาอุ้มลูกออกมาวัยสามขวบแล้วบอกกับชาวบ้านบอกว่าเนี่ย
สามีข่มขืนลูกของตนเองอืมนะฮะแต่ว่าตอนที่อุ้มลูกไปเนี่ย
ภรรยาก็อยู่ในอาการเมานะตำรวจก็ไปจับกลุ่มสามีแต่
คนใกล้ชิดเองก็ไม่ปักใจเชื่อว่าสามีหรือว่าพ่อจะข่มขืนลูก
เพราะว่าภรรยาเนี่ยสภาพเหมือนเป็นคนมีอาการทางจิตนะครับ ค่ะ
พ่อกับแม่ของภรรยาซึ่งเป็นตากับยายของเด็กอะ
ก็ออกมายืนยันนะว่าลูกเขยเป็นคนดี
ไม่น่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้ลูกสาวของตัวเองนี่แหละมีอาการทางจิตทางประสาท
ไม่ยอมกินยา เขาว่ากันว่าอาจจะเป็นแม่นี่แหละนะฮะมีอาการกำเริบขึ้นมา
ไปทำร้ายลูกแล้วก็โยนความผิดว่าเนี่ยสามีเป็นคนทำ
เป็นคนข่มขืนลูกตัวเองนะครับเหตุการณ์นี้คือพ่อวัยห้าสิบเอ็ดปี
ถูกตำรวจภูทรทุ่งฝ่ายจังหวัดลำปาง
จับในข้อหากระทำชำราวลูกสาวแท้วัยสามขวบ
เบื้องต้นเนี่ยทางด้านเป็นพ่อเองก็ยังคงให้การปฏิเสธ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามคนที่เข้าไปช่วยเหลือ
แม่แล้วก็เด็กวันที่เกิดเหตุบอกว่า วันเกิดเหตุเนี่ย
เธอเห็นฝ่ายหญิงคือแม่เนี่ยอุ้มลูกสาวไปยืนอยู่ที่บริเวณ
ถนนหน้าบ้าน แล้วแม่ของเด็กเนี่ยอยู่ในอาการเมา
บอกว่าลูกสาวถูกสามีข่มขืนครับ โดยอาศัยจังหวะที่
เธอเนี่ยออกไปซื้อของนอกบ้านพอกลับมาแม่ของเด็กไปพบ
ไปพบคราบเมือกอยู่ในกางเกงในของลูกสาวก็เลย
ลูกสาวออกมาขอความช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแล้วก็บอกอีกว่าสามีเนี่ย
เมียน้อยด้วยนะเธอก็พูดกลับไปว่าอ้าวถ้าสามี
บอกว่าเพราะผู้ชายส่วนมากนิสัยไม่ดีไงขนาดตัวเธอเองเนี่ย
ยังเคยถูกพ่อแท้ข่มขืนเลยพูดแบบนี้นะฮะ
แล้วก็พยายามเล่าเรื่องราวต่างวกไปวนมาก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
คนที่เข้าไปช่วยเหลือก็ไม่ปักใจเชื่อว่าแม่เด็กจะพูดความจริงทั้งหมด
เพราะว่าสภาพเหมือนเป็นคนที่มีอาการทางจิตนะครับ
จึงถามเด็กว่าเจ็บตรงไหนเด็กก็บอกว่าเจ็บที่บริเวณด้านหลัง

หมอก็บอกว่าก็เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วเหมือนกันนะครับ
ทีนี้แม่เปิดดูกางเกงในพบว่ามีเมือกขาวติดอยู่ที่กางเกงใน
เลยคิดว่าพ่อข่มขืนลูก
ก็เลยแจ้งให้กับทางโรงพยาบาลก็ให้ไปรับ
ตอนแรกเราก็ตกใจว่าพ่อข่มขืนลูกเนี่ย
สองจิตสองใจอะค่ะว่าจะเชื่อดีหรือไม่
แต่พอหลังจากที่ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
หมอก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ
คือเหมือนกับว่าเคสนี้พี่เจอมาแล้ว
เจอมาแล้วคือเข้าใจว่าหมอเจอเคสอื่นที่เคยเจอมาแล้ว
แต่ปรากฏว่าพอถามจริงแล้วคือเคสนี้เคยมาที่โรงพยาบาลแล้ว
ยังกลับมานั่งคุยกันอยู่ว่าทำไมเหมือนกับคนเสียสติอะ
สรุปคือเหมือนเหมือนภรรยาเคยเคยพาลูกไปหาหมอแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง อืม
บอกว่าพ่อเป็นคนข่มขืนลูกนะครับ
กระทั่งตำรวจเนี่ยจับพ่อได้เธอก็ไปสอบถามฝ่ายชาย
ฝ่ายชายก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ข่มขืนลูกตัวเอง
วันเกิดเหตุเนี่ยไปอาบน้ำให้ลูกสาวแล้วก็ให้ภรรยาใส่เสื้อให้กับลูก
แล้วก็ตัวเองก็ไปอาบน้ำพอออกมาจากห้องน้ำก็พบว่าภรรยาและลูกไม่อยู่นะครับ
จากนั้นทีมข่าวก็เดินทางต่อไปยังบ้านที่เกิดเหตุพบว่าไม่ได้มีคนอยู่
ก็สอบถามจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่า
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันสามคนก็มีพ่อแม่ลูก
ฝ่ายหญิงจะเลี้ยงลูกสาวอยู่บ้านส่วนสามีก็ออกไปทำงานนอกบ้าน
เลิกงานมาก็เข้าไปก็เข้าบ้านไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
แล้วก็ไม่ได้กินเหล้าสูบบุหรี่นะครับ
ปกติเนี่ยเมื่อภรรยาออกไปไหนก็จะนำลูกออกไปด้วย
แต่ก็ไม่เคยได้ยินเสียงสามีตอบโต้อะไรนะครับ
พ่อของเด็กจะข่มขืนลูกของตนเอง
เพราะที่ผ่านมาก็เห็นว่ารักลูกมากอยู่แล้ว
ไปไหนอะ ก็เอาลูกไปด้วย แล้วผู้ชายเขาก็ มันไม่มันมันไม่มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะปล่อยเวลาทิ้งเวลาให้ ให้พ่อทำอะไรลูกและอีกอย่างหนึ่ง ผมว่าผู้ชายคนผู้ชาย

ร่องรอยนี่ ในความคิดผม
อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้

หรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจปรับปรำผู้ชายหรือเปล่า

คำว่าประสาทไงพี่มันทำอะไรได้หมดหรอก
เพื่อนบ้านสองคนพูดตรงกัน
ว่าฝ่ายพ่อเนี่ยไม่น่าจะทำแบบนี้
แต่ว่าเป็นฝ่ายแม่มากกว่าที่อาจจะกระทำนะฮะ

ส่วนตัวไม่เชื่อเลยนะว่าลูกเขยจะมีพฤติกรรมดังกล่าว
เพราะว่าลูกเขยเป็นคนดีรักครอบครัว
ที่สำคัญรักลูกสาวมาก

มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตจริง

ต้องไปพบแพทย์รักษาอาการป่วย

เคยไปขุดดินที่บ้านสามีเก่า
ไปหาทองคำในร่องน้ำภายในบ้านก็มี

นอนที่สารเจ้าพ่อในหมู่บ้านก็ทำมาแล้ว
ซึ่งลูกสาวก็มีอาการแบบพร่ำเพ้อฮะ

จนกระทั่งลูกสาวเองไปแจ้งความจับสามี

ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ลูกสาวกับลูกเขยเนาะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย

ป่อมันอนาจารลูก
แต่ที่อื่นนี่เปิ้นบ่ได้สนใจ
คือเปิ้นต้องมาถามคนดูแลก่อน
ก็บอกกับเพื่อนไปว่าเออมันจะนั่นจะนี่เนี่ยมันมีบัตรสีชมพูนะไปเจียมันนะ เขาก็เลยเบาเรื่องมาเล่า
ฮับแจ้งไว้ฮับฟังไว้เถอะ
แม้กระทั่งตัวของป่อเองนี่ก็เคยโดนโดนเหมือนกันกะ
พ่อกระดน โดนตอนไหนครับพ่อ
อืมแต่ทั้งท่านที่คือเหตุการณ์เนี้มันบอกมีจริงสักหน่อย

พ่อยังบ่เจียเลยบ่เจียแม้แต่น้อยเดียวเลย
ส่วนแม่ของเด็กหญิงวัยสามขวบ

คุยกันทางโทรศัพท์กับนักข่าวของเราบอกว่า
แจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริง
เพราะคนเป็นพ่อไม่น่าจะทำกับลูกในไส้ได้
วันเกิดเหตุลูกสาวบอกว่าเจ็บแสบที่อวัยวะเพศ

เดี๋ยวฟังเสียงแม่ของเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้นะคะ ก็ไปที่สปอ แล้วเขาบอกว่า โอ้ยเขาไม่ทำหรอกลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วแล้วคนก่อเหตุนี้เป็นเป็นใครครับแม่ เป็นพ่อแท้ๆค่ะ น้องบอกแม่ในกี่ครั้งแล้วครับที่ว่า
ซึ่งตอนนี้นะคะแม่ของเด็กผู้หญิงวัยสามขวบ
รวมถึงตัวเด็กผู้หญิงเองเนี่ยอยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็ก

ตัวหัวหน้าบ้านพักเด็กก็คือนายสนทยาหัวเจริญบอกว่า
แม่ของเด็กวัยสามขวบมีอาการทางจิตจริงค่ะ
ส่วนเด็กผู้หญิงได้ส่งไปฉีดยากล้ามเนื้ออักเสบ
เด็กพูดว่าถูกพ่อแท้ล่วงละเมิดทางเพศค่ะ

ตอนนี้ทั้งแม่และเด็กผู้หญิงวัยสามขวบคนนี้
อยู่ระหว่างปรับตัวและปรับเรื่องของสภาพจิตใจ
ตำรวจสพทุ่งฝ่ายบอกว่าเมื่อเดือนพฤษภาคม
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเคยมาแจ้งความ
ว่าลูกสาวถูกสามีข่มขืนมาแล้ว
แต่ตอนไปแจ้งความเนี่ยแจ้งความในสภาพที่เมา
เมาเหล้าให้การวกไปวนมา
แล้วก็มีบัตรผู้ป่วยอาการทางจิต
ทางตำรวจก็เลยไม่ได้รับแจ้งความ
เพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
แล้วก็มามีการก่อเหตุครั้งนี้อีกไปแจ้งความอีก
แล้วครั้งล่าสุดก็คือก็เมาด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ไปบอกชาวบ้านว่าเนี่ยสามีมาข่มขืนลูก
ก็คือมันเหมือนเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะเบื้องต้นตอนนี้สามียังคงปฏิเสธอยู่ นะคะ อืม ฮะ